คนไทยที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องสาวเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้บอกว่า
พี่ชายหายไปหายตั้งแต่๒๕พฤษภาคม
จนกระทั่งตำรวจที่ออสเตรเลียเขามาตามบอกว่า

นี่ก็เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ซิดนี่ของออสเตรเลียนะครับ

ตำรวจนครซิดนี่ออสเตรเลียไปเจอศพชายไทยคนหนึ่ง

สภาพศพมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งไม่มีคม
แล้วก็มีการมัดปากเอาไว้นะฮะ
ศพถูกห่อสองชั้น
ชั้นแรกเป็นผ้ารองเตียงกันเปื้อนที่ห่อไว้

มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับผ่านมาแถวนี้ครับที่เขาเจอศพเนี่ย

คนขับก็เลยจอดรถลงมาดูนะครับ
มาดูรถของเขานะขณะกำลังโทรศัพท์ตามช่างมาซ่อมรถ
สายตาเหลือไปเห็นศพที่ถูกห่อด้วยพลาสติก
ถูกทิ้งไว้ในดงไม้ริมทางตรงร่องระบายน้ำริมถนน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็เอาศพไปนะฮะไปที่โรงพยาบาลสืบสวนหาญาติ
แล้วก็ได้เบาะแสว่าตกลงผู้ตายก็คือภาพของผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็น
ชื่อว่านายวชิระเพชรมั่ง
อายุสามสิบสามปีเท่านั้นเองนะฮะ
เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นครซิดนี่นะครับ
หลังจากนั้นตำรวจซิดนี่ติดต่อไปยังน้องสาวของผู้ตาย
หลังจากพี่ชายหายตัวไปอย่างผิดสังเกตตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
แล้วผลก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าศพที่เจอเนี่ยคือนายวชิระเพชรมั่ง
เขาทำข่าวเรื่องนี้แบบเข้มข้นนะคะ
คือเขาแบบเกาะติดกับทางตำรวจกับทางเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่
พยายามหาผู้ที่ก่อเหตุพยายามหาสาเหตุของเหตุฆาตกรรมนี้
รายงานว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยแจ้งว่าการสืบสวนเบื้องต้นของตำรวจ
ยังไม่ตัดประเด็นการเชื่อมโยงกับขบวนการผิดกฎหมายบางอย่างในพื้นที่นะคะ
คือจริงแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้มีประวัติอาทยากรรมอะไรหรอก
แต่ว่าจากการที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเขาไปคุยกับชุมชนไทยในพื้นที่ค่ะ
ไปคุยกับคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตคุณมาริโอคนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับมาริโอเนี่ยเคยไปบอกเพื่อน
ว่าไปรู้เรื่องเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็จะไปบอกตำรวจ
เนี่ยตำรวจเขาเลยบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ว่าไปรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับขบวนการผิดกฎหมาย
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้ก็สืบหาความเคลื่อนไหวของมาริโอ
ช่วงก่อนเสียชีวิตนะคะคือคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
มาริโอเนี่ยเขาไปเจอเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ไทยทาวน์ซิดนีย์นะคะ
แล้วตำรวจเขาไปดูกล้องวงจรปิดเขามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
เป็นภาพของนายวัชิระหรือมาริโอเนี่ยเขาขับรถเก๋งยี่ห้อหุ่นใดไปจอดในปั๊ม
แล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้ค่ะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อของปั๊มนะ
หลังจากนั้นก็หายไปเลย อ๋อแล้วไม่เห็นอีกเลย
เห็นอีกเลยเห็นแค่เนี้ยเนี่ย
นายวัชิระเองเคยทำงานที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งนะคะประมาณปีครึ่ง
แล้วก็ไปทำงานที่ร้านซาวน่าในถนนซัสเซ็กซ์นะคะที่นครซิดนีย์
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟสตาร์บัค
ในเขตธุรกิจของนครซิดนี่เลยค่ะ ครับ
เจ้าตัวอาศัยอยู่ที่เฮิร์สวิลของออสเตรเลียมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ผ่านการสมัครเป็นพลเมืองถาวรของออสเตรเลียเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
กลุ่มเพื่อนเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันก็บอกว่าปกติเนี่ย
นายวัชิราเขาก็ร่าเริงสนุกสนานเพื่อนก็ตกใจ
คาดว่าจะมาเสียชีวิตด้วยอายุเพียงแค่สามสิบสามค่ะ
โอ้โหแล้วสภาพศพนี่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมนะ

ถูกทุบด้วยของแข็งนะฮะถูกมัดปาก
แล้วก็เอาศพห่อไปทิ้งไว้ริมทางนะครับ
คือข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันก็ยังไม่มีการสรุปออกมาจากตำรวจที่ซิดนี่
ว่าตกลงแล้วนายวัชิระเสียชีวิตด้วยเหตุใดกันแน่นะครับ
แต่ล่าสุดครับไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผยข้อมูลจาก
ท่านกงศูนย์ใหญ่ณนครซิดนีย์นะครับนายณัฐ
ลขันธหิรัน บอกว่าตำรวจซิดนีย์ได้ตระเวนไปสอบถามเพื่อนผู้ตายหลายคน บอกว่านาย วชิระ
รู้เรื่องขบวนการค้ายาเสพติดและจะไปแจ้งตำรวจ
ก็เลยอาจเป็นสาเหตุให้ถูกฆาตกรรมก็ได้นะฮะ

วันพรุ่งนี้น้องสาวของผู้ตายซึ่งอยู่ที่ซิดนี่นะครับ

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะครับ

ใครที่อยู่ในปั๊มน้ำมันที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ทางตำรวจออสเตรเลียบอกว่าอยากจะไปให้ข้อมูล
รวมถึงใครที่ได้ติดต่อกับมาริโอ

เพราะว่าสภาพศพมันชัดเจนใช่ไหม

คือภาพหายไปเลยเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
แล้วก็ไม่มีภาพมาริโอเดินออกมา